กลับมาติดตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนะ
พ่อเป็นใครครูไม่สนครูจะลงโทษนะครับ
แต่ว่าลงโทษเกินกว่าเหตุหรือเปล่า

นี่แหละแม่ก็เลยมาร้องกับสื่อไงคุณผู้ชม

ลูกชายเรียนอยู่ชั้นปสี่เองนะคะ
ถูกคุณครูเอาไม้เรียวฟาดเข้าไปที่ก้น
จนก้นน้องเนี่ยเขียวช้ำเลย
แล้วก่อนหน้านี้ครูก็เคยมีกรณีแบบนี้แล้วเหมือนกัน

ก็พาลูกชายเป็นนักเรียนชั้นปสี่ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง

มาพร้อมกับใบรับรองแพทย์แล้วก็ร้องกับสื่อมวลชนค่ะ
เพราะว่าแม่เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าแม่มารู้นะ
ตอนประมาณสามทุ่มครึ่งของวันที่สามสิบที่ผ่านมาเนี่ย
คือลูกเนี่ยเหมือนกับเอ๊ะทำไมดูแบบปวดก้น

ใช่แล้วเสร็จแล้วแม่ก็ขอดูพอเปิดก้นลูกดู
อ้าวนี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมก้นเป็นรอยช้ำแบบนี้
ลูกบอกว่าถูกคุณครูประจำชั้นผู้หญิงใช้ไม้เรียว

แล้วก็ถามว่าอ้าวแล้วสาเหตุเป็นอะไรลูก
คือลูกก็บอกนะคะว่าลูกมาทำเวรเช็ดกระจก
หน้าต่างห้องเรียนตอนเช้าก่อนที่จะไปเข้าแถวไง
แล้วก็เช็ดอยู่นานให้กระจกหน้าต่างสะอาด
เพราะว่าลูกก็กลัวถ้าเกิดเช็ดไม่สะอาด

ทีนี้พอเช็ดกระจกหน้าต่างนาน
ก็เลยทำให้ลูกไปเข้าแถวช้า
แล้วครูคนนี้ค่ะนอกจากจะตีลูกอย่างแรงแล้ว

คือดุด่าด่าลามฝากไปถึงผู้ปกครองเลยนะ
เพราะว่าพ่อของเด็กเป็นตำรวจในพื้นที่
เป็นรองสารวัตรนะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ย
ลูกตำรวจแล้วไงพ่อเป็นตำรวจยศใหญ่แค่ไหนก็ไม่สน
แม่ก็เลยบอกว่าการที่ครูทำแบบนี้

และคุณครูผู้หญิงคนนี้ก็เคยลงโทษเด็กอย่างรุนแรง
รอบที่แล้วมีการออกหนังสือทำทันบนเป็นการเตือนมาแล้ว
แต่ทำไมล่ะคราวนี้มาก่อเหตุกับลูกคุณแม่ซ้ำอีกนะคะ
ฟังเสียงของคุณแม่น้องหน่อยค่ะ
โดนมาหลายครั้งแล้วแต่คือพอ
ถามว่าทำไมไม่มาบอกครูขู่ไว้ว่า
ถ้ามึงไปบอกกลับมาโดนอีกอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาจะขู่ไม่ให้บอกพ่อบอกแม่
ครูเขาพฤติกรรมที่ลูกเล่าให้คุณแม่ฟัง
ครูเขาเป็นเป็นยังไงบ้างครับ
เรารู้สึกว่าถ้าความรู้สึกส่วนตัวเราว่ามัน
มันไม่ใช่เหมือนไม่ใช่เขาจะ มี พฤติ
รู้สึกว่าเขาไม่เหมือนครูอะเขาโหดร้ายเกินไปอะ
ถามว่าเจตนาที่จะสอนสั่งสอนกับ เจตนาอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่เหมือนสั่งสอนนะปกติสั่งสอนมันก็มีหลายวิธี

แต่สั่งสอนไปด้วยใส่อารมณ์ไปด้วยแล้วมีการด่าฝากอีกเออ
มันมันก้าวร้าวเกินไป
นี่แหละแม่น้องก็บอกว่าพอหลังจากเกิดเหตุแล้ว
ก็ทางผอโรงเรียนโทรมาหาคุณแม่

เดี๋ยวกลับมาจะดำเนินการจะตรวจสอบให้
เบื้องต้นนะคะคุณแม่แล้วก็สามีเนี่ย
ก็คือคุณพ่อที่เป็นรองสารวัตรเนี่ยนะคะ

ที่สถานีตำรวจภูทรแหลมชะบัง
ซึ่งเป็นเจ้าของท้องที่เรียบร้อยแล้ว
แม่บอกนะไม่ได้มีเจตนาเลย
ตำหนิติเตียนทางโรงเรียนหรือว่าหน่วยงานต้นสังกัด
คือแม่เข้าใจว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องส่วนบุคคล
แต่ว่าอยากให้ผู้บริหารอยากให้ต้นสังกัดของคุณครู
ดำเนินการลงโทษตามระเบียบของโรงเรียนที่เหมาะสมหน่อยนะคะ